หลายคนที่ก็ถามเรื่องการบีบแตร

ปกติเราเข้าใจว่าบีบแตร่สั้นสองที
ปิ้นคือการขอบคุณ
ถ้าบีบแตรสั้นหนึ่งทีปิ้น
คือการเตือนให้ระมัดระวังนะครับ
บีบแต่ยาวหนึ่งที่ปีน
เป็นการด่าคนขับรถข้าง
แล้วถ้าเกิดว่าปีนปีนปีนปีนอย่างนี้
เขาบอกว่าถ้าบีบแตรยาวรัว

บางทีนะสิบล้อเปิดไฟให้แซงได้

คือสิบล้อเขาจะรู้เวลาขับต่างจังหวัด

เพราะมอเตอร์ไซค์เขากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้าน
แต่ว่ามีกระบะเนี่ยจอดชิดข้างทางอยู่
แล้วมอเตอร์ไซค์เขาบีบแต่เพื่อเตือน

แต่กระบะเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่พอใจเอาไปฟังค่ะ

ผมไม่เห็นไฟพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่

จะจอดพี่พี่พี่เห็นผมตีไปเลี้ยวผมออกไปปุ๊บผมเลี้ยวเข้าไง

ออกไปทำไมผมมองซ้ายคุณดูก่อนนี่

ออกไปไหมผมออกไปไหมคุณยายอยาอยาอยา เอา
โอ้โห โอ้โหคือตอนแรกที่บีบแตรกันเนี่ยเหมือนรถมันจะคุยกัน
รถมันก็ส่งเสียงปิ้นอะไรอย่างนี้
แต่รถมันคุยกันไม่รู้เรื่องคนก็เลยต้องลงมาคุยกันยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลย
มอเตอร์ไซค์เขาบีบกระบะก็บีบแล้วกระบะก็บีบต่อต่อเนื่องยาว
จนจอดคุยแบบนี้คุณผู้ชมคือคลิปนี้มันมองได้หลายมุมไง
ถ้าสมมุตินะเป็นมองมุมคนขับมอเตอร์ไซค์
คืออีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรจากรถกระบะเนี่ยเขาจะเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านใช่ไหม
แล้วเขาก็กลัวไงว่าคนขับกระบะเนี่ยจะออกมาหรือเปล่า
เขาก็เลยบีบแต่เตือนเพื่อไม่ให้กระบะออกไม่ให้เฉียวชน
แต่เสียงแตรของมอเตอร์ไซค์ก็ดังเหมือนกันนะ
ค่ะอันนี้ในมุมมอเตอร์ไซค์ถ้าเกิดเป็นมุมกระบะล่ะ
ถ้ามุมกระบะนะฮะเขาก็บอกว่าเป็นจังหวะที่เขาจะเปลี่ยนเลนจราจร
แล้วทำไมคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับไม่บีบแตรส่งสัญญาณเตือนตั้งแต่เนิ่น
ทำไมมาบีบแตรซะตรงข้างเขาเลยเนี่ยเข้าใจไหมฮะ
และอีกอย่างเสียงแตรรถจักรยานยนต์คันนี้คือเป็นเสียงดัดแปลง
มันดังกว่าเสียงเดิมเห็นไหมที่เราได้ยินคือมันดังกว่าเสียง แตรรถ จักรยานยนต์ ธ รรมดา Sampai lima tahun ini.
ซึ่งเหตุผลนี้อาจจะทำให้คนขับรถกระบะยิ่งตกใจใหญ่เลยนะครับ

พอคลิปนี้แชร์ไปเนี่ยนะคะคนก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะ
คือตำหนิกระบะก็มีนะบอกว่าทำไมต้องอารมณ์หุดหงิดขนาดนี้ล่ะ
ทำไมไม่ฟังเหตุผลของทางด้านจักรยานยนต์เลย
รวมไปถึงบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าจริงการบีบแตรเนี่ย
ปีนเมื่อกี้ที่ได้ยินมันก็คือการเตือน
แต่ทำไมต้องขึ้นขนาดนี้ทำไมต้องโกรธขนาดนี้
แต่บางมุมก็ตำหนิคนขับรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ว่าเอ้าไปบีบใกล้ประตูรถแล้วก็ปาดหน้าเลี้ยวแบบนี้

จะได้ไม่กวนเพื่อนร่วมทางหรือว่าไม่ทำให้เพื่อนร่วมทางตกใจ
ผมเคยคิดเล่นนะทำไมแตรมันไม่เป็นการส่งเสียงเนอะ
เช่นบีบไปครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเราต้องไปสวัสดีเพื่อนร่วมทางทำไมคุณ
เอาก็เราอยากทักทายบีบสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
คือน่าจะแบบมีแบบว่าขอโทษ
อก็เหมือนเวลาที่รถถอยหลังแล้วเดี๋ยวนี้เขามีติดอะไรนะ
มันเป็นเสียงส่งรถกำลังถอยหลังรถกำลังถอยหลังอะไรอย่างนี้

ให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางไลน์หน้าจอรออ่านอยู่ค่ะ